คนที่เจอกับปัญหาเรื่องของบินค่าไฟไม่ตรงกับที่ใช้ไฟไปจริงเนี่ยมีอีกแล้วนะคะ
ที่ชนบุรีค่ะเจ้าของร้านขายวัสดุก่อสร้างบอกว่าเห็นบินค่าไฟรอบเดือนเมษายน
โอ้โหตกใจมากค่ะเพราะว่าพอไปเปรียบเทียบกับเมื่อเดือนที่แล้วเดือนมีนาคมมันแตกต่างกันมากจริง
บินค่าไฟเดือนเมษายนนะแปดหมื่นกว่าบาท เมื่อเดือนมีนาคมบินค่าไฟ สองพันเก้าร้อย บาท ต่างกันขนาดนี้เลยอะ
ก็เลยแจ้งไปที่การไฟฟ้า การไฟฟ้าก็ตรวจสอบให้คำตอบที่ได้รับจากการไฟฟ้าก็คือเป็นความผิดพลาดของพนักงานที่ไปจดมิเตอร์ไฟ
ตอนไปจดมิเตอร์ไฟมันบังเอิญบังเอิญที่แสงแดดแยงตาพนักงานที่จดมิเตอร์ไฟพอดีตัวเลขที่จดไปมันเลยเกิน บิลเลยออกมา แปดหมื่น กว่าบาท
กี่เท่าละเนี่ยนี่ค่ะที่เขาโพสต์ไว้
หยุดงานช่วยชาติเอากันแบบสร้างตึกสร้างบ้านเลยเหรอ
นี่นะคะคนก็ไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากจริงคุณผู้ชม
ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
บ้านหลังนี้เป็นร้านขายวัสดุก่อสร้าง
อยู่ในอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี
เป็นโครงการหมู่บ้านจัดสรรอยู่ระหว่างการก่อสร้าง

นายชัยมงคลนิรัตนไพรอายุห้าสิบสองปี
เป็นเจ้าของร้านขายวัสดุก่อสร้างก็บอกว่า
เห็นบินค่าไฟเมื่อสิบเก้าเมษายนที่ผ่านมาค่ะ
ตกใจกันทั้งบ้านมันแปดหมื่นกว่าบาทนะคะ
ก็เลยมาดูหน่วยหน่วยที่จดไปจากมิเตอร์นะคะ

แต่พอไปเทียบกับเดือนก่อนมันต่างกันเยอะจริง
ก็เลยไปถามกับเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอพานทอง
เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเดี๋ยวมาตรวจสอบให้
ทีนี้ก็มีตัวแทนบริษัทรับเหมาของการไฟฟ้าพานทอง
พร้อมทั้งพนักงานจดมิเตอร์ไฟฟ้า
เดินทางมาพบกับนายชัยมงคลเจ้าของร้านวัสดุก่อสร้างนะคะ
แล้วเขาก็บอกว่าวันที่ไปจดหน่วยใช้ไฟฟ้าเป็นช่วงเที่ยงพอดี
แล้วแสงแดดจากดวงอาทิตย์พุ่งไปแบบนี้เราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูนะคะ

ทำให้เกิดการผิดพลาดในการคิดค่าไฟ
จริงแล้วค่าไฟเดือนเมษายน

ค่าไฟมันเลยพุ่งไปถึงแปดหมื่นสามพันกว่าบาทอะ

ค่าไฟเดือนมีนาคมกับค่าไฟเดือนเมษายน
มันต่างกันเยอะขนาดนั้นปัญหาก็คือจดเลขหน่วยเกินค่ะ

หัวหน้าของพนักงานคนนี้ก็เลยบอกว่า
ลงโทษพนักงานคนนี้ตามระเบียบของบริษัทแล้วนะคะ
ส่วนยอดค่าไฟก็ปรับลงมาค่ะ
เหลือสองร้อยหกสิบสี่บาทเจ็ดสิบสองสตางค์
ก็คือลด สามเปอร์เซ็นต์ ตามนโยบายของรัฐบาล
ก็เหลือที่ต้องจ่ายคือสองร้อยห้าสิบหกบาทเจ็ดสิบแปดสตางค์นะคะ
นายชัยมงคลเขาก็เลยบอกว่าก็ไม่ติดใจอะไร
รับคำขอโทษของพนักงาน
แต่ก็ฝากย้ำไว้ว่าอย่าทำแบบนี้อีกนะ
ตกใจช็อกขึ้นมาทำยังไงนี่นะคะ
ก็ไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับคนอื่นอีกนะคะ
ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ท่านก็ต้องแจ้งการไฟฟ้าในพื้นที่ของท่าน
เพราะว่ามันจะเป็นเรื่องของการจดมิเตอร์ผิดแล้ว